เอาล่ะ เป็น ยังไงล่ะสวยงาม มาก จริงๆนะคะ โดยเฉพาะผ้าลายกาบบัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุบลราชธานีเลย ครับ
ก็สามารถหาซื้อติดไม้ติดมือฝากไปเป็นของฝากก็ได้ หรือว่าจะเก็บสะสมก็มีคุณค่าด้วยเช่น
เขาบอกว่าใส่สบาย ใส่สบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย ค่ะถูกต้อง
งั้นถอดดีกว่า ไม่ได้นะ ใส่ดีกว่า ไม่ได้ ใส่ดีกว่าครับ
ไปอีก ไปดูนางรำนี่ที่วัดศรีประดู
มีหมดสาวเล็กสาวใหญ่สาวเหลือน้อยสาวเหลือมาก
ใครสวยสุดเอาไปดูกันหน่อยครับ

ของชมรมผู้สูงอายุวัดศรีประดู

โอ้โหก็น่าจะหลายร้อยหลายพัน
แต่ว่าที่บอกว่าสาวเหลือน้อยก็จริง
แต่ความแข็งแรงยังมีอยู่แล้วรำเนี่ยนะครับแต่ละท่วงท่าเป็นไงล่ะ
สวยงามไหมล่ะเอ อมีความ ชำนาญอยู่นะ แม่ อืม ชดช้อย ค่ะ
แม่เหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มข้าราชการบำนานที่หันมาทุ่มเทเป็นจิตอาสา
ทำงานเพื่อชุมชนอย่างยาวนานครับและในช่วงเทศกาลออกพรรษาแบบนี้
สมาชิกก็จะมารวมตัวกันซ้อมรำไว้เพื่อแสดงในงานกิจกรรมพิเศษ
หรือบางปีเนี่ยนะครับก็ยังเคยนำร่วมวนขบวนขบวนแห่ต้นเทียนของทางวัดมาแล้ว
ปีนี้บอกว่าแม่ไม่ได้ไปรำหรอกแต่ว่าอยากจะรำโชว์ให้กับแฟนตลอดข่าวของเรา
ได้ม่วนซื่นโฮแซวกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้ดูลีลาแต่ละคนนี่สุดยอดทั้งนั้นเลยเป็นไงเป็นไงนี่ โอ้โห สวัสดีค่ะ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่ารายการโชว์
เป็นของวัดศรีประดู่อยากเชิญ

การโชว์นี้ได้มาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี
และก็ไม่ควรจะลืมมาดูวัดศรีประดู่เรามีอะไรดีๆเยอะมากค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้อยากจะรำโชว์บ้างโอ้ยเดี๋ยวเข้าหน้าเข้าตา

เข้าพรรษานี้ไปทำบุญกันที่ไหนมาบ้าง

หมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวท้ายรายการเราจะแจกไปเลยห้ารางวัล
อีกหนึ่งเรื่องราว ดิฉันมาถึงเมืองอุบลแล้ว เรื่องอะไรดีเอ่ย
คุณพาไปดูสวรำอย่างสวยงามมาแล้ว
ดิฉันขอพาไปบุกตลาดยามเช้าของเมืองอุบลราชธานี
เขาบอกว่าตลาดนี้เนี่ยชื่อว่าตลาดใหญ่
บอกเลยว่าใหญ่จริงมี ของ เยอะแยะมากมาย ใหญ่สมชื่อนะ
ของกินนะคะทั้งผลไม้ผักอะไรมาเพียบเลย

อากาศตอนเช้าสดชื่นมากจริง
สูดอากาศไปเต็มปอดเลยนะคะ แล้วก็แอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย

หลังจากนั้นก็โบกรถค่ะนั่งไปเลยค่ะ
ที่ตลาดสดเทศบาลสามหรือว่าตลาดใหญ่

เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเมืองเลยนะ
และที่สำคัญทำเลดีมากจริงๆนะคะคือแม่น้ำมูล
ถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองอุบลเลย
ไปถึงกันแล้วค่ะเดินเข้าไปดูนี่ค่ะอาหารพื้นเมือง
ปลาส้ม ปลาร้ามีหลายแบบให้ได้เลือกกันมากมายนะคะอ๋ อ
ของขึ้นชื่อทั้งนั้น ใช่มีชาวบ้านก็มาเนี่ย
จับจ่ายซื้อของกันเยอะแยะมากมายเลย

เป็นปากหม้อแบบโบราณนะคะร้านนี้เขาก็ขายกันมา
เป็น หกสิบ ปีแล้วนะคุณอร่อยมากร้านนี้ดูจากวิธีการกิน ครับ
ของดิฉันเสียใจด้วยนะที่ไม่ได้ปลุกตอนเช้านะคะ
และนี่ก็เป็นร้านก๋วยจับยวนร้านข้างๆกัน

ลูกเด็กเล็กแดงก็มากินกันมากมายนะคะ ครับ
และนี่อีกหนึ่งไฮไลท์ข้าวจี่ อะไรเนี่ย ข้าวจี
มาถึงอุบลแล้วไม่กินข้าวจี่ได้ยังไง
ข้าวจี่นี่โอ้โหบอกเลยนะจี่ร้อน

เดี๋ยวไปฟังกันว่าแม่ค้าเขาจะว่ายังไง

ป้าค่ะนี่คือข้าวจี่หรือเปล่าคะ

ทำไมที่นี่มันเป็นชิ้นเล็กอะคะ
ทำแบบโบราณมันชิ้นเล็กค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำชิ้นใหญ่
เขาไม่ทำชิ้นเล็กเพราะว่ามันเปลืองไข่
เราทำชิ้นเล็กอ่า

ทำได้ ขายมานานแค่ไหนล่ะคะ

ปีแล้วค่ะ สี่สิบปีแล้วเหรอ อยู่ตลาด

มาดูตรงที่เขาขายปลากันบ้างจริงแล้วนะครับ

ปลาพวกนี้เป็นปลาที่ขึ้นมาสดจากแม่น้ำมูลเลย
เขาบอกแม่น้ำมูลเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ไหลค่อนข้างเชี่ยวเพราะฉะนั้นปลาเนื้อมันจะแน่นตัวจะใหญ่

แน่นมาก ไปถาม ไปถามแม่ค้ากันหน่อยไหม ขายดิบขายดีขนาดไหน
ว่าช่วงเข้าพรรษาแบบนี้ขายดีขนาดไหนค่ะ แห่เทียนเข้าพรรษาที่
บลเนี่ยขายดีไหมคะปลา ขายดีค่ะเมื่อวานก็ขายดีมากเพราะว่าเขาจะซื้อของไป
วัดไงคะ อันนี้คือปลาอะไรคะ อันนี้ปลาอันนี้เหรอปลาเทโพเท

จริงนี่นี่เทโพจริง

อันนี้ไปแกงไปนึ่งไปต้มยำได้หมด
ไปทำห่อหมกก็ได้
ขายตั้งแต่มาก็ประมาณตีสามตีสี่มา
เรามาเขาเอาปลาขึ้นจากน้ำมูลมาแล้วก็มารับเขาไง
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้อะไรพวกนี้มีหมด
แสดงว่าคุณต้องมีของฝากมาเพียบนี่
คุณดูดิฉันซื้อติดไม้ติดมือมาเห็นไหม
คุณได้ทานไหมล่ะ สามตัว นอกนั้นอยู่ในได้กินปลาท่องโก โอ้ย

ฉันไม่สงสารปลาสงสารคุณอะอายไหม

จะบอกเลยว่าเราต้องทานปลาเมนูจากปลาเนี่ยเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ปลาเนี่ยเป็นปลาสดมากๆเลย

ปลาเนี่ยเขาเพิ่งเอาขึ้นมาจากแม่น้ำประมาณตีสามตีสี่เลย
ยังเป็นสดมาก

คือดิฉันไปถึงตีห้าครึ่งคนก็เริ่มจะคึกคืนแล้ว ใช่
ก็ซื้อไปทำบุญกันบ้างก็มีไปเลี้ยงครอบครัว
เพราะว่าช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้นะ
คนก็กลับมาบ้านกันมากมาย

เพราะว่างานนี้นะงานแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้เนี่ย
จะสร้างเศรษฐกิจสร้างมูลค่าสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดมหาศาลเลยทีเดียว

ว่าประชาชนนอกจากจะทั่วจากทั่วทุกประเทศแล้ว
ต่างประเทศเขาก็มาดูเพราะว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก

มาที่อุบลราชธานีอยากจะเรียนรู้ภาษาอีสาน

ยาตุ้มมีพาเราไปเรียนรู้ภาษาอีสานคำหนึ่ง

มันมีการจัดโครงการพาหมอคำคิง

อยากรู้แล้วเดี๋ยวตามคุณยุธยาตุ้มมีไปดูกันเลยว่าคำคิงแปล
ถามมาวันนี้คุณว่ามันต้องมารอไม๊

บริการเต็มเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าชาวบ้านเข้ามาทำอะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับคุณป้าครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับนี่

ตรวจเบาหวานนะครับ คนนี้มาทำอะไรครับ

อ่าแล้วคนนี้แหละครับนี่มาทางนี้ดีกว่า
มาตรวจท้องนี่ล่ะซื่อนี่คุณหมอ
เวลากินข้าวมันโพ่งขึ้นซื่อนี่แหละ.

แต่ก็มีหมอมาให้บริการถึงที่ก็
นี่คือโครงการอบจพาหมอมาคำคิง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
พาคุณหมอไปตรวจโรคทั่วไปให้กับชาวบ้านถึงที่
ครั้งนี้ไปที่วัดอำภาวัน บ้านดอนใต้ตำบลแก้งก่ออำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
ซึ่งโครงการนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
ได้ดำเนินการมาตั้งแต่พศสองพันร้อยห้าสิบสามนะครับ
ออกให้บริการประชาชนในเรื่องของการคัดกรอง โรคเบาหวาน
โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเม็ดเลือดสูงนะครับ
และก็ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นอยู่
ความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับการกินการอยู่
ปีหนึ่งก็จะออกให้บริการประชาชนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นคนนะครับ
นี่เป็นการร้องสารพันเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก
เพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยคำร้องและทำนองเป็นภาษาอีสาน
ทำให้ผู้เท่าผู้แก่สนุกสนานและเข้าใจเรื่องโรคภัยต่างไปด้วย
สมกับเป็นโครงการพาหมอมาคำคิงจริงๆครับ
เพราะคำคิงเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
ใช้กับคนที่ป่วยไข้ผู้เป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่
ก็จะไปจับตามเนื้อตัวสอบถามอาการว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แสดงถึงความห่วงใยใกล้ชิด จึงนำมาเป็นชื่อโครงการ
หมายถึงพาหมอไปใกล้ชิดกับชาวบ้าน
เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการรักษาพยาบาลนั่นเอง
ในการที่เรามาเราจะไม่ให้ประชาชนเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เพราะว่าทุกอย่างเราบริการให้ฟรีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตรวจเลือดนะคะ ให้ยาสามัญประจำบ้าน
หรือว่าบริการอื่นนะคะ
จากนั้นเราก็จะมี บริการ ซ่อมกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการด้วย
ในการออกมาแต่ละครั้งเราก็จะมาพร้อมกันหลายอย่างเนี่ยค่ะ
มาบริการให้ประชาชนซึ่ง ประชาชนก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ในการเดินทางเข้าไปในเมืองเข้าไปในตัวอำเภอ
เพื่อที่จะไปที่โรงพยาบาล
เพราะว่าบางครั้งมันเป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อย
เขาก็สามารถที่จะมาบริการในพื้นที่ได้
นอกจากนี้ยังพาหมอไปถึงบ้านผู้สูงอายุที่มายังจุดนัดหมายไม่ได้
เช่นคุณตาคนนี้อายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแล้วล่ะครับ
ก็ไปตรวจสุขภาพกันถึงบ้าน ยังแข็งแรงดีมากๆเลยครับ
อกจากนี้ยังมีบริการนวดแผนไทยให้ประชาชนที่ปวดเมื่อย
ยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการทำนาก็จะมีคนมาใช้บริการเยอะหน่อยครับ
เรียกว่าเข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิด ครอบคลุมความต้องการของชาวบ้านได้ดีจริงๆครับ
อาชีพหมอเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับได้มาช่วยเหลือชาวบ้านในที่ห่างไกลด้วย
เพราะฉะนั้นอาชีพหมอเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันเหมือนกันครับ
แต่ไม่ใช่หมอแบบนี้นะครับ อาชีพที่ผมใฝ่ฝันก็คือหมอลำครับ
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา
แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน
เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน
เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้

และตอนนี้อยู่กับแขกคนพิเศษของเรานะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นคณะกรรมการตัดสิน
การประกวดเทียนในวันนี้ใช่ไหมคะ ครับผม
เอาล่ะพูดถึงวันนี้หน่อยเราเห็นมาหลายขบวนแล้ว ค่ะ
อย่างแรกที่อยากจะถามเลยหนักใจไหมหนักใจไหมปีนี้

ครับในมุมมองของอาจารย์เห็นมาหมดทุกขบวนเทียนแล้ว
มีอะไรที่มีขบวนไหนที่เป็นตัวเต็งตัวเต็งหน่อย
พอจะแพร่มออกมาบอกได้ไหมฮะ
ครับ จากประสบการณ์ที่ ที่คุกคีมา สี่สิบ กว่าปีเนี่ย ครับ

แต่ปีนี้เขาทำยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีเทคนิคแตกต่างจากเดิมมากขึ้น

ครับ อย่างที่เราเห็นก็จะมีเทียนสีดำด้วย
สีดำด้วยแล้วก็จะมีเทียนที่เคลื่อนไหวได้อย่างนี้

ครับ พวกลำต้นนะครับ ก็เป็นส่วนที่เพิ่ม ได้โอ้โห
แล้วก็ปีนี้ที่ขับเคี่ยวกันหนักก็คือ

แต่ปีนี้มาทำให้ชัดเจนขึ้น
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตั้งใจกันเต็มที่นะครับครับ ครับ
อาจารย์ก็อย่างว่านะที่จังหวัดอุบลราชธานี

อันดับสองของเมืองไทยมีประมาณพัน
สามร้อย กว่าวัดอะ เออ แล้วก็ พันกว่าวัด อาจารย์คะเกณฑ์การตัดสิน

เกณฑ์การตัดสินนะครับก็จะมีสองส่วนนะครับ
ส่วนแรกคือเป็นส่วนลำต้นแล้วก็ส่วนฐานนะครับ อ๋อ
ก็จะมีจะพิจารณารายละเอียดในเรื่องของ สัดส่วน นะครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงการสื่อความหมายและความคิดสร้างสรรค์นะครับค่ะ

ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นก็เป็นส่วนส่วนฐานนะครับ

ก็จะมีเรื่องของการตกแต่งรถอันดับแรกเลย นะครับ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของ การ ความเหมาะสมของส่วนส่วนประกอบนะครับ

มันไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับผมครับแล้วต่อมาก็เป็นเรื่องการสื่อความหมาย
ว่าสอดคล้องกับเรื่องพุทธศาสนาไหมประเพณีวัฒนธรรมไหม
และสุดท้ายคือลวดลายความประนีตนะครับ

ผมว่าตอนนี้เทียนพรรษาอุบลราชธานีดังไกลไประดับโลกแล้วนะ

กรรมการเราจะมีอยู่สามทีมนะครับ
จะมีทีมตัดสินแกะสลักแล้วก็ทีมติดพิมพ์แล้วก็ทีม เทียนโบราณนะครับ
มีสามทีมนะ สามทีมสามประเภทที่แข่งกันทำสามทีม ครับ
และกรรมการก็ต้องปรึกษากันนะครับ
ก่อนจะตัดสินก็มีประชุมกันทั้งสามครั้ง
แล้วก็เอาผลคะแนนดิบมาถกเถียงกันแล้วก็มาทำเป็นจัดแรงกิ้งอีกนะครับ
เรียกได้ว่ากว่าจะได้ผู้ชนะไม่ใช่งานง่ายเลยนะ
งานยากครับ โอ้โหกว่าจะรวบรวมคะแนนกัน
เพราะชาวบ้านต้องขอตรวจสอบด้วยว่าโปร่งใสไหม

ดงว่าเรายืนยันเลยว่าคะแนนที่ออกมาใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย
โปร่งใสล้วนแล้วก็มาจากความพิเศษเรื่องของความสามารถ

ก็ส่งท่านรองผู้ว่ามาเป็นประธานครับ
ท่านเฝ้าถึงตีตีสามตี สี่ถึงจะได้กลับที่พัก ค่ะ
เอาล่ะงั้นถามหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ครับว่าผลนี่จะรู้เมื่อไหร่

ผมเข้าใจว่าน่าจะเย็นๆนะครับ ช่วงเย็น
ช่วงเย็นวันนี้นะครับ เราจะได้รู้กันแล้วนะคะ
คือมีประกวดกี่ประเภทด้วยกันคะอาจารย์
สามประเภทนะครับ ประเภทแกะสลัก พิมพ์ แล้วก็เทียนโบราณนะครับ สามประเภท แกะสลัก ติดพิมพ์ เทียนโบราณ
เอาล่ะสามแบบเดี๋ยวจะได้มาประกาศผลกันในช่วงเย็น
ติดตามได้กับทางไทยรัฐ ทีวีแต่ตอนนี้ก็ยังคงตั้งโชว์ไว้ให้ประชาชนเข้ามาชมใช่ไหมคะอาจารย์เอาล่ะแล้วครับผม ครับครับเอาละอาจารย์
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากถึงประชาชนทั่วไปชาวอุบลราชธานี
จังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงคนต่างประเทศที่เขากำลังดูเราอยู่

ฝากอย่างแรกต้องขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ ครับ
ที่ ทำหน้าที่เป็นสื่อแล้วก็ขับเคลื่อนพลังวัฒนธรรมให้มันมีชีวิตขึ้นมานะครับ ครับ

เนี่ยมันเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเรื่องของเครือข่ายกันมานะครับค่ะ
คิดว่าเทียนเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวแบบอันหนึ่ง
ที่จะเป็นตัวอย่างของการขับเคลื่อนทางวัฒนธรรม
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับช่วงนี้
จะรอดูว่าเทียนต้นไหนจะเป็นผู้ชนะนะของ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าท้องร้องแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาไปกิน อาจารย์เดี๋ยวพาไปด้วยกันนะ ไปเองเลยเหรอคะ ค่ะ
ไปร้านนี้ไปนี่เลย
ไปชมพระอาทิตย์ตกดินกินปลาแม่น้ำ
ช่วงหน้าเจอกันครับ ไปด้วย